สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สุดสัปดาห์นี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีแผนจะออกไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ
อย่าลืมพกร่มกันด้วยนะคะเพราะว่าจะมีอากาศร้อนอบอ้าว
เนื่องจากหย่อมความร้อนจะปกคลุมบริเวณตอนเหนือของประเทศไทยค่ะ
เราไปตรวจสอบกันค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โอ้โห ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะ
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะ สามารถออกไปท่องเที่ยวได้ไม่เจอฝนเลยค่ะ
ส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะโอ้โหมีไม่มีเมฆฝนเลยค่ะคุณผู้ชม
มีท้องฟ้าปลอดโปร่งเหมือนกันนะคะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมทาครีมกันแดดค่ะ
เพราะว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งเช่นกันค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนจังหวัดชนบุรีค่ะสามารถออกไปเดินริมทะเลได้ชิวเลย
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนจังหวัดปัตตานีนะคะมีฝนเล็กน้อยค่ะท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน
แต่ยังเดินเรือสะดวกค่ะส่วนจังหวัดภูเก็ตทะเลเรียบมีฝนเล็กน้อย
กลางวันแดดร้อนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมนะคะที่เตือนคุณผู้ชมไปทาครีมกันแดดและก็พกร่มกันด้วยนะคะ
เราไปติดตามสถานการณ์ไฟป่าที่ประเทศออสเตรเลียกันบ้างค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงโหมกระหน่ำจนท้องฟ้าเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะคะ
กินพื้นที่ไปแล้วกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรนะคะ
และฆ่าชีวิตสัตว์ป่าไปเกือบ หนึ่งพัน ล้านตัวเลยทีเดียว
เพราะว่าไฟป่าในครั้งนี้นะคะเกิดจากฝีมือของมนุษย์นี่เองค่ะ
ที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นซึ่งถ้าหลังจากนี้โลกร้อนขึ้นอีก
ไฟป่าก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ